ดูเรื่องคลายเครียดกันหน่อยยุคนี้สมัยนี้
สิ่งที่ฮอตฮิตมากในปัจจุบันก็คือการเล่น
เวลาเราจะเลือกซื้อเนี่ยคุณเราต้องเลือกนะ
บางคนเขาก็ต้องเลือกยี่ห้อดีบางคนเขาต้องเลือกแบบที่ชอบใช่ไหม
ชีวิตมันก็อาจจะง่ายดายก็ได้ค่ะ

คุณก็แค่ลงวางเก้าอี้แล้วกลับด้าน
มันก็จะกางเป็นโต๊ะกินข้าวได้

มันอาจจะเป็นที่รีดผ้าได้อีกด้วย
เฮ้ยมันทำอะไรได้หลากหลายอย่างขนาดนี้เลยเหรอ

ที่มันอเนกประสงค์ขนาดนี้ครับยอมใจในไอเดียนี้นะคะแต่บอกเลยว่าใครไม่โปร

มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณอเนกประสงค์ได้ขนาดนั้น
แต่มันอาจจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้
อันนี้คือเป็นคลิปที่เขาทำมาเพื่อแบบสร้างรอยยิ้ม
เพราะเราจะเห็นว่าคุณพี่ผู้ชายคนนี้
จะมีคลิปเกี่ยวกับการเล่นสเก็ตเกี่ยวกับการเล่นเซิร์ฟ
ที่ทำออกมาในรูปร่างลักษณะแปลกแบบนี้
อันนี้คือเขาดัดแปลงมาไม่ได้สามารถใช้ได้จริงในการเล่นนะ
คนเชี่ยวชาญเท่านั้นถึงทำได้แบบนี้
อาจจะมีอันเดียว แต่ว่าถอดใส่อัน ข้าว ของเครื่องใช้หมดแล้ว ล่าสุดนี่จะเป็นอะไรเตารีด เออ แล้วเออ โอ้ย อเนกประสงค์ เผลอๆนะวันดีคืนดีเอาตู้เก็บผ้านี่แหละตู้ เสื้อผ้ามาไถเป็นสเก็ตบอร์ดก็ได้ ฮะ ใหญ่ๆอะนะ จะใหญ่เกินไปค่ะคุณ ค่ะ ก็ไม่รู้ เป็นไปได้อะ